ในช่วงเย็นวันนี้ไทยรัฐทีวีถ่ายทอดสดนะครับ

กู้ศักดิ์ศรีให้กับสองสโมสรของไทย

ไม่สามารถผ่านเข้าสู่รอบแบ่งกลุ่มของ
ก็เป็นเกมวัดศักดิ์ศรีนะครับว่า
สโมสรจากไทยนั้นดีพอจะต่อกร

ซึ่งถือว่าเป็นทีมชั้นนำของเอเชียหรือไม่ครับ

โตต้าพรีเมียร์ครับสองสมัย

จากเจลีกญี่ปุ่นนะครับแข่งกันที่

ของสโมสรแทนที่จะแข่งสนามกลางครับ

อัลบิเรกนั้นให้สื่อมวลชนถ่ายทำเพียงแค่สิบห้านาที

ธีรทรบุญมาทันและไคโอฟิลิเป้กอนซาเวส

บราซิล ไปที่อัลบิเรกนะครับ
นำทัพโดยเลโอซิลวากองหน้ากัปตันทีม

กองหน้าทีมชาติญี่ปุ่นในชุดแชมป์
ยู ยี่สิบสาม ที่กาต้าซึ่งยิง

นายเนวินชิดชอบประธานสโมสรบุรีรัมย์นะครับบอก
จะกู้ศักดิ์ศรีให้กับสโมสรจากไทย

และแพ้คู่แข่งขาดลอยถือว่า

เตะชุดนี้สามารถต่อกรกับทีมแกร่ง

จะเริ่มขึ้นในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้
ไหวไม่ไหวครับไปฟังคำตอบกันครับ

ขายดิบขายดีเลยครับนอกจากนี้ในงานครับ

แล้วก็ผู้เล่นที่จะสู้ศึก

ต้องพิสูจน์ให้เห็นว่าทีมจากไทยสามารถสู้กับ
ลีกของจีนญี่ปุ่นและเกาหลีใต้ได้

ถ่ายทอดสด สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที

เคยคว้าแชมป์ครั้งเดียวคือนาโกย่าแกมปัส

เป็นการท่าเรือกับบีซีเทโร
รวมถึงบุรีรำเป็นแชมป์สองสมัยครั้งนี้
ต้องการแชมป์สมัยที่สามครับ